อบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกขอให้ยกมือขึ้น

อย่างนั้นถ้าไปแถวอ่างทองสังเกตรถเข็นแบบนี้นะ
เขาบอกว่าเด็ดที่สุดเลยแหละ

ถ้าเห็นแม่ค้าคนนี้เห็นรถเข็นมินิสีชมพูแบบนี้นะ

พี่เป็ดเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกรสเด็ดของอ่างทองเขา

นางสาววิมลพลหารหรือว่าพี่เป็ดแม่ค้าอายุสี่สิบสี่ปี
บอกว่าจะพาหม้อก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านและอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบ
วางบนรถเข็นมินิสีชมพูคันนี้
แล้วตระเวนเดินขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกไปทั่ว
เน้นพื้นที่ตลาดสดตลาดนัดเพราะว่าลูกค้าเยอะเข้าไปได้นะฮะ
รถแบบนี้เนี่ยไปได้ทุกตรอกซอกซอยเออเห็นแล้วมันก็แบบดูกระทัดรัดดีนะ

สร้างความสะดวกแล้วก็ประทับใจให้แก่ลูกค้าด้วยนะครับ

สิบบาทครับ โอ้ ชามละสามสิบบาท บริการถึงที่บริการถึงที่ร้านนะคะ
แล้วก็ไปส่งที่บ้านแล้วก็มีงาน ทำบุญ ทำบุญ เลี้ยงพระเชิญได้เลยนะคะ
เตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายนะครับ
คุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับ มาดูตารางการขายของพี่เขาหน่อย ค่ะ

เออมาดูไทม์ไลน์การขายของพี่เขาหน่อย
วันจันทร์ถ้าอยากกินต้องไปที่ตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองอ่างทองครับ
วันอังคารจะขายที่ตลาดอำเภอวิเศษชายชาญครับ
วันพุธจะขายที่ตลาดอำเภอโพทองครับ
วันพฤหัสบดีขายที่ตลาดนัดคลองถมอ่างทองครับ
ส่วนวันนี้วันศุกร์ใครอยากกินนะครับ
พี่เป็ดขายที่ตลาดอำเภอแสวงหา
ส่วนวันเสาร์เนี่ยขอพักวันหนึ่ง นะฮะพักลวกก๋วยเตี๋ยววันหนึ่ง ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์จะขายที่ตลาดนัดสี่แยกวิเศษชายชาญ
ใครจะหาไปไม่เจอนะโทรถามก่อนว่าวันนี้แกขายที่ไหน
ถ้าอยากลองนะโอ้โหสามสิบบาทถ้วยเบอร์เลอร์เลย
คือเห็นอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องลงทุนเยอะนะ
รถคันแค่นี้มันทำให้เขาทำมาหากินได้นะ
คุณผู้ชมลองลองอแดปลองปรับดูเนอะ

ตามตลาดเนอะ เออ ใช่ ไอเดียดี เนาะ แล้วก็หิวอะ